คุณผู้ชมคะช่วงเย็นที่ผ่านมาในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งแล้วก็โหคนพูดถึงกันเยอะมาก
เป็นภาพของผู้หญิงชาวต่างชาตินะคุณภาคภูมิครับ
อยู่ดีก็ไปห้อยโหนตีรังกาอยู่สลิงริมหน้าต่างที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
ไม่สาหัสก็เสียชีวิตแล้ว
อยู่แบบนี้โอ้โหเนี่ยเอาขาห้อยอย่างนี้สองชั่วโมงนะคะ
สองชั่วโมงเหรอ สองชั่วโมงคนก็พยายามจะตะโกนจะช่วยเนี่ยค่ะ
ครับ สุดท้ายเนี่ยจนเขาหมดแรงไปเอง จนเขาหมดแรงไม่มีแรงเนี่ยค่ะ อืม
เนี่ยเอาเท้าเกี่ยวเอาไว้ห้อยหัวลงไปก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างเห็นไหมคะ
พยายามจะเข้าไปใกล้พยายามจะไปคุยไปช่วยห้อยตัวอยู่แบบนี้
เนี่ยโอ้โหนี่อันนี้ลงมาขยักหนึ่งก่อนแล้วก็เอามือคว้าเอาไว้
คุณผู้ชม สุดท้ายเนี่ย หมดแรงแล้วก็ร่วงลงไปค่ะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่พยายามจะเดินไปใกล้ล่วงลงไปแบบนี้
คดีมีเบาะรองเพราะระหว่างสองชั่วโมงนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามที่จะเอาเบาะมารองไว้
เผื่อเผื่อเจรจาไม่ได้ช่วยไม่ได้ร่วงลงมาตกลงมาจะได้มีเบาะ
กู้ภัยกู้ชีพเอาไว้ได้ จริงจริงคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมคือ เดชบุญ
รายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อช่วงประมาณสักตีสามเขาเดินอยู่บนทางด่วน แถวแถวพระรามสี่
ตีสามเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมา อ่า ไปเดินอยู่บนทางด่วนค่ะ
เขาไปเจอก็เลยนำตัวไปให้กับตำรวจท่องเที่ยวที่สนามบินสุวรรณภูมิจะให้เขาช่วยเหลือ
เพราะเห็นว่าเป็นชาวต่างชาติ ใช่ค่ะสักพักหนึ่งช่วงสายอ้าวหายไป
สุดท้ายสักสิบเอ็ดโมงก็มาเจอห้อยโหนแกว่งตัวอยู่แบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่สุวรรณภูมิที่ได้รับการมอบตัวมาเนี่ย
บอกว่าพยายามเจรจาตั้งแต่เช้าที่ได้รับการส่งตัวมาแล้วนะคุณเขมสอน
เขาบอกเขาไม่คุยกับใครเลยนะคะ ไม่พูดอะไรเลย

แต่เจ้าหน้าที่เขาสังเกตเห็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ที่ตัวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะมีรอยสักที่หลัง

แต่ดูลักษณะท่าทางการปีนเนี่ยต้องคนที่เป็นยิมนาสติกนะ

ท่าแบบนี้ถ้าไม่เคยฝึกไม่เคยอะไรมันทำไม่ได้อะค่ะ
มันไม่ใช่ลักษณะคลุ้มคลั่งแล้วก็ปีนขึ้นไปบนที่สูง
แล้วก็เรียกร้องอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่ไง เนี่ยต้องต้อง เป็นนักกีฬายิมนาสติกอะ เนี่ยโอ้โหหลังไปกระแทกด้วย เนี่ยแล้ว เนี่ยคือมือคว้าเอาไว้เจ้าหน้าที่ก็เลยพอร่วงลงมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็นั่งพักดูสภาพร่างกายก็ช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็ติดต่อสถานทูต เพื่อให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมต่อไป อืม ครับ
ที่สำคัญคือต้องต้องเจรจาให้ทราบก่อนว่า เธอเป็นคนชาติไหน ใช่แล้วทำไมอยู่ดีไปเดินอยู่บนทางด่วน แล้วอยู่ดีๆมาห้อยโหนอยู่แบบนี้นะคะ ใช่ แต่ก็โชคดีนะครับที่เจ้าหน้าที่เราก็เอาเบาะลมมา วางรองไว้ได้ทันนะครับ ใช่